คุณผู้ชมคะถ้าเรียกวงการนางงาม
เขาจะบอกว่าสมมงทุกประการ
แต่ถ้าวงการบันเทิงคนนี้ต้องยกให้ คุณค่าที่คุณคู่ควร ยังไง
เมื่อวานนี้มีข่าวน่ายินดีของซุปตาตลอดการของเมืองไทยนั่นก็คือ
พี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตย์
นี่แหละค่ะได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
คุณผู้ชมค่ะปรบมือสิคะรอ
ตบมือค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราขอร่วมแสดงความยินดีกับพี่เบิร์ต
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากล
ขับร้องนะคะประจำปี สองพันห้าร้อย
พี่เบิร์ตขอขอบคุณสำหรับการได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติของรางวัลนี้นะ

แฟนเอฟซีนี่แหละค่ะที่สนับสนุนผลงานของพี่เบิร์ตมาตลอด

น้องในวงการเพลงค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่บาวี
พี่วาวบี้ก็มานะมาร่วมยินดีด้วย
แคนดี้รากแก่นก็พากันโพสต์แสดงความยินดีบอกว่านี่แหละ
คู่ควรแล้วที่สุดในปัตตะพี
เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงคุณผู้ชมค่ะ

พวกเราเนี่ยเติบโตกันมากับเพลงพี่เบิร์ตจริง
จะสุขจะเศร้าเหงาซึ้งเรามีเพลงพี่เบิร์ตอยู่ในหัวใจนะ
พี่เบิร์ตเนี่ยสมควรแล้วควรค่านะ

มันเป็นเรื่องเครื่องพิสูจน์ไปแล้วว่าพี่เบิร์ตเนี่ยควรแล้วที่ได้รับรางวัลนี้
มีเพลงโปรดของพี่เบิร์ดทงชัยคนนี้

ส่งมาบอกกันหน่อยดีกว่า
พี่แจ๊คเพลงโปรดพี่เบิร์ตเพลงอะไร
เป็นยุคพี่แจ๊คเลยนะคะเป็นเพลงที่ให้กำลังใจค่ะ
คุณผู้ชมฟังพร้อมกันคุณยายมาริลินฟังพร้อมกัน ค่ะ
และในวันนี้ เธอนั้นจงหยัดยื น เป็นยังไง
และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ
อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใด สู้มันแม่สู้มัน ไปเลยแม่ไป เอา
พร้อม จะ สู้ทน พร้อม จะอบ เอาเออพอแล้ว

เป็นเพลงสายประกวดด้วยเนาะ

มีอะไรมันพังไปเชิญเอามาที่เราหนักเบาและซ่อม ได้

เพลงนี้เขาดังมากเลยเชอรี่เธอมีบ้างไหม
ชอบเพลงแนวแบบว่ารักรักรักใคร

ไม่มีทางหนี ได้เลย ยังไง
ฉันเลยต้องเอ่ย บอกว่าอะไรเขาบอกว่า

รักเธอมานานแสนนาน

ขอฉันเป็นแฟนด้วยเพลงนี้ อันนี้ไม่จ้อจี้เรื่องจริง อุ้ยตายแล้ว
เลิกกันไปนานแล้วค่ะ เอ็นดู
คุณผู้ชมเมาส์มอยกันขำแต่บอกว่า ชอบเพลงไหนส่งมาได้
คืออยากจะหยิบเอาเรื่องราวบางส่วนที่เป็นที่สุดของซุปเปอร์สตาร์ของคนนี้มาฝากกันนะ
ที่สุดอันดับแรกคุณผู้ชมค่ะพี่เบิร์ตนี่นะเป็นศิลปินชายคนแรกของแกรมมี่
ที่เปิดตัวในฐานะศิลปินยอดขายมากกว่า ห้าแสน ตลับจากอัลบั้มหาดทรายสายลมสองเราเมื่อปี

มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา
ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่น

เออ มามามา เออ
ร้องตามกันค่ะ ไปได้อีกเหรอ?

ขึ้นมาปุ๊บใครก็ร้องได้เพลงพี่เบิร์ตอะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะพี่เบิร์ตยังเป็นศิลปินเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์นะ
ที่สามารถทำยอดขายทะลุหนึ่งล้านชุดโอ้โห
และทำได้ถึงแปดอัลบั้ม โอ้โห
คุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะแปดอัลบั้มที่ว่าคือ
คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ยิ่งกลับมาเร็ว
อัลบั้มพริกขี้หนูปีสองห้า
แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง

เจ็ด ธงชัยเซอร์วิสปีสี่หนึ่ง
ตู้เพลงสามัญประจำบ้านสองห้าสี่สอง

ชุดรับแขกอะไรชุดรับแขกอะไร

ฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ

สองห้าสี่เจ็ด องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสือ เชื่อไม่ได้
นั่นแหละคนละฮุกกันแต่เพลงเดียวกัน

ชื่อว่าคอนเสิร์ตแบบเบิร์ตเบิร์ตโชว์สิบครั้ง
และมีคุณผู้ชมทั้งสิ้นราว สี่แสนแปดหมื่น
ร้อยคน จดเลข ไว้จดเลขไว้ โอ้โ ห
นอกจากงานเพลงคุณผู้ชมค่ะพี่เบิร์ตยังเป็นที่สุดในด้านงานแสดงด้วย
ถ้าจะพูดถึงงานแสดงที่กลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการละครไทยบ้าน
เรายกให้กับนี่เลยโกโบริ พี่เบิร์ตต้องคู่กับอังสุมาลิน
นำแสดงโดยพี่กวางกมลชนกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คู่กรรมเวอร์ชันนี้คือละครที่ทำเรตติ้งสูงที่สุดถึงสี่สิบคุณผู้ชม
นับว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย
ดังนรกชังหรือสวรรค์แกล้ ง โอ้โ ห แกล้งทรมานให้ฉัน ใจ
ฉันจะไปรอคุณที่ทางช้างเผือก นะ วิญญาณ ฉันจะไปรอเธอ ที่ทางช้าง เผือก เกลียดชิงชั ง
สุดท้ายรักเธอ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดสมมงจริง
สมกับรางวัลคุณภาพที่คุณคู่ควร

ทุกคนตบมือให้หน่อย ค่ะ สุดยอ้ ดศิลปินแห่งช ค่ะ เย